ก็เป็นคิวของโครงการมสามสิบสามเรารักกันเข้าไปที่เว็บไซต์
ลงหรือไม่อย่างไรคุณผู้ชมตรวจสอบกันหน่อยนะฮะ
แต่ต้องย้ำแบบนี้ว่าไม่ต้องรีบแล้วครับลงยาวไปถึงเจ็ดมีนาคม

เดี๋ยวระบบล่มนะฮะก็ไม่ต้องไม่ต้องทยอยกันไม่ต้องรีบลงไปในวันเดียวกัน

โครงการนี้รัฐบาลให้เงินช่วยเหลือเยียวยาเรื่องของค่าครองชีพ
สำหรับผู้ประกันตนในประกันสังคมตามมาตรา สามสิบ
ที่มีผลกระทบจากโควิดสิบเก้า
กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มท้ายหน่อยเพราะว่าแน่นอนคุณทำงานอยู่
มีเงินเดือนอยู่นะฮะแล้วก็เป็นผู้จ่ายประกันสังคมอยู่ด้วยเนี่ย

ก็คาดว่าคนกลุ่มนี้จะได้สิทธิ์ไปประมาณเก้าล้านสองแสนคน
รัฐบาลเขาเตรียมงบประมาณเอาไว้ให้กับคนกลุ่มนี้เนี่ย

ในโซเชียลพอเปิดลงวันนี้นะฮะโอ้โหแฮชแท็กมสามสิบสามเรารักกันก็ขึ้น

นี่เปิดให้ลงตั้งแต่นู่นนะฮะหกโมงเช้าที่ผ่านมา
ข้อความส่วนใหญ่ก็บอกว่าลงได้สำเร็จนะฮะ
รายก็บอกว่าลงง่ายจังเลยนะฮะ
แต่ไม่รู้ว่าใช้เวลาคัดกรองนานหรือเปล่านะ

บางคนก็บ่นว่าลงทะเบียนง่าย

จริงแล้วเพราะว่าคนที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ย
อยู่ในประกันสังคมในมาตราสามสิบสามเนี่ย

บางคนก็บอกว่าเราเคยลงมาแล้วหลายโครงการ

ทำไมต้องให้มาลงใหม่ก็บ่นกันไปแล้วครับ

แต่ว่าบางคนบางกรณีก็ลงไม่ผ่านเหมือนกัน

เงื่อนไขสำหรับคนที่ลงทะเบียนโครงการนี้

แต่ว่าต้องดูนิดนึงว่าคุณผู้ชมผ่านเกณฑ์คุณสมบัติหรือเปล่า
สัญชาติไทยเป็นผู้ประกันตนในประกันสังคมตามมาตราสามสิบสามจนถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์
ปีนี้ถ้าเข้ามาหลังสิบห้าคือสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดไม่ได้แล้วนะครับ
คอรมอลเขาเห็นชอบเอาไว้สิบห้ากุมภาพันธ์ต้องอยู่มาก่อนสิบห้ากุมภาพันธ์
หรือเคยเป็นผู้ประกันตนนะฮะนู่นนะฮะตั้งแต่สิบเก้ามกราคม
คือถ้าเกิดว่าถูกวันที่ถูกตัดสิทธิ์จากโครงการเราชนะ
เนี่ยฮะคือหมายถึงว่าเข้าไปโครงการนี้คือจำไม่ได้นะครับนะฮะ
สิทธิ์มันจะไม่ทับซ้อนกันเนอะต้องเลือกอย่างใดอย่าง
ใครที่เคยได้แล้วเช่นมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนแล้ว
แล้วก็โครงการที่ผ่านมาคุณได้แล้วคุณจะไม่ได้โครงการนี้นะ

แล้วต้องเป็นผู้ที่ไม่มีบัญชีเงินฝากในบัญชีทุกบัญชี
ย้ำนะเอาข้อมูลจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมปีหกสามนะ

ใครเกินคุณมีเงินอยู่แล้วคุณก็ไม่ผ่านเกณฑ์หรอก

ต้องดูเงินในบัญชีด้วยเดี๋ยวจะแบบเอ๊ะทำไมฉันไม่ได้
เอาเงินเก็บคุณมีเยอะคุณก็ไม่ได้สิ

คุณผู้ชมต้องลงทะเบียนในเว็บไซต์เท่านั้นนะฮะ

ลงตั้งแต่วันนี้หกโมงไปถึงวันที่เจ็ดมีนาคมถึงห้าทุ่ม

ผ่านหลักเกณฑ์ผ่านเงื่อนไขก็จะได้เงินนั้นไปนะฮะ
ยังเหลือเวลาอีกนะครับส่วนคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์เดี๋ยวจะเปิดให้ทบ
ได้โพสต์เตือนห้ามประชาชนที่ได้รับสิทธิ์จากโครงการเราชนะ
ที่ได้ไปเนี่ยสามสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนคนเนี่ย
คุณห้ามโอนสิทธิ์นี้หรือไปขายสิทธิ์ให้กับคนอื่นแล้วเอาเงินสดมาอันนี้ไม่ได้
ถ้าใครทำแบบนี้คุณผิดฐานช่อกงนี่คือคดีอาญานะครับ
แล้วหากเป็นการกระทำผิดแบบนี้ผ่านระบบคอมพิวเตอร์คุณก็จะเข้าข่ายเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์ด้วย
ห้ามไปขายต่อเด็ดขาดนะฮะได้สิทธิ์แล้วเก็บไว้ใช้ของตัวเองแล้วกันเนอะ
ไว้กินไว้ใช้ นะคะเพราะว่า เขาให้สิทธิ์มาแล้วและได้สิทธิ์แล้วก็ใช้อย่างถูกต้องกันแล้วกัน นะครับอืม